หนุ่มโรงงานขับรถจะไปทำงานนะครับระหว่างทางเนี่ยจะแซง
ออกมาจะแซงรถบัสอืดเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะนะครับเนี่ยฮะ
พุ่งมาจากด้านซ้ายครับของจอภาพเห็นไหมครับ
โอ้โหชนเข้าไปในบ้านหลังนี้เต็มเลยนะ
บ้านนี้ได้รับความเสียหายครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้นี่เอง
บนถนนสายวังตาผิน
ครับคนขับรถกระบะคือนายองค์อาจกองพันธ์อายุสี่สิบปีนะ
หลังเกิดเหตุก็พี่เขาเดินลงมาจากรถนี่
ฝั่งนู้นก็มีคนนั่งฝั่งนี้คนขับก็ลงมา
จากนั้นก็โทรศัพท์เรียกประกันภัยครับ
แล้วก็ยืนรอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุกันนั่นแหละ
นายองค์อาจคนขับรถกระบะเล่าบอกว่าเขาเนี่ยจะขับรถไปทำงาน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเร่งเครื่องจะแซงรถบัสครับ
แต่จู่รถหมุนฮะหมุนแล้วคุมรถไม่ได้แล้วสิ
รถเสียหลักพุ่งเข้าไปในบ้านหลังนี้
พันธาเอกถาวรเรืองฤทธิ์เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

เขาบอกว่าทุกวันช่วงเวลาเกิดเหตุนี้แหละนี้แหละ
นี่ครับท่านนี้ฮะ เขาจะตื่นมากวาดหน้าบ้านนะ

แต่วันนี้ไม่รู้อะไรโดนใจตื่นสายสักหน่อยฮะ
โอ้โหรอดจากการถูกชนมาได้แบบบุดหวิดครับ

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะต่อไปครับ